คดีที่ทุกท่านสนใจแล้วก็เกาะติดติดตามอยู่นะครับ
เราก็ตามอยู่ทุกวันสามสิบวันแล้วครับท่านผู้ชมครับ
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบนะฮะที่บ้านกกอกตะบนกกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารหายตัวไปจากบ้านแล้วก็เสียชีวิต ค่ะ
วันนี้ครบหนึ่งเดือนเต็มนี่คือคุณแม่ของน้องชมพู่นะครับ
คุณแม่น้องชมพู่เนี่ยเฝ้ารอทุกวันว่าเมื่อไหร่
ตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้แต่ก็อย่างที่เราติดตาม
ข้อมูลข่าวสารกันมาตลอดตำรวจก็ทำงานทุกวันนะ
ใช่ค่ะ คุณ แม่ก็บอกว่าเฝ้ารออย่างมีความหวังค่ะ แต่หลักฐานมันหายากจริง
คุณภาคภูมิก็ยังคงมั่นใจในการทำงานของตำรวจนะ
ใช่ตำรวจก็ทำหน้าที่ทุกวันทำงานทุกวันนะครับ
นี่คือนางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่
ที่ได้คุยกับเราในวันนี้เธอเปิดใจเธอพูดถึงหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
เกี่ยวกับลูกสาวตัวน้อยวัยสามขวบนะครับ
หายจากบ้านไปสิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วพบเป็นศพเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ
เมื่อสิบสี่พฤษภาคม วันนี้ครบสามสิบวันหนึ่งเดือนพอดี
ยังจับคนร้ายไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าตำรวจไม่ทำงาน
ตำรวจทำงานทุกวันนะฮะทำทุกอย่างนะครับ
ค้นหาพยานหลักฐานสแกนพื้นที่ สอบปากคำผู้ต้องสงสัย
พยานแวดล้อมจำลองเหตุการณ์ค่ะนี่นะฮะ
ไม่นับเรื่องของพระร่างทรงหมอธรรมต่างนานา

ครบสามสิบวันหนึ่งเดือนวันนี้นะ วันนี้
คุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ได้โพสต์ คลิปเพลงเพลงนี้ครับ
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป เพลงของวงแคลชนะฮะ มันมีความหมายครับ
เพลงเนี้ยเพราะว่าแม่ของน้องชมพู่บอกกับเราว่าทุกครั้งที่
ฟังเพลงนี้คิดถึงลูกสาวมาก ฟังกี่ครั้งก็ร้องไห้ แม้จะ
ร้องไห้แต่ก็อยากฟังฟังทุกวันเพราะความหมายของเพลงนี้
มันตรงกับชีวิตของแม่มากหลังจากที่เสียชมพู่ไป นี่นะฮะ
ไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป

ตลอดไปนะครับแม่ของน้องชมพู่บอกกับเราว่าเพลงเพลงนี้เนี่ยความจริงตั้งใจนะครับว่าวันที่
เผาศพน้องเนี่ยอยากจะเปิดเพลงนี้ตอนเคลื่อนศพน้องไปที่จุดที่ทำพิธีชาปนกิจนะฮะ
อยากจะเปิดเพลงนี้มากกว่าเพลงธรณีกันแสงอีกนะ ระหว่างที่แม่เล่าถึงเพลงนี้นะครับ
ต้องกลั้นน้ำตาไว้ตลอดเวลา เนี่ยฮะ บางช่วงก็ร้องไห้ออกมา ด้วยความรู้สึกคิดถึงลูกสาวเป็นอย่างมาก ไม่อยากให้ลูกไปสบายค่ะ
เนี่ยฮะ แม่บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ จะใช้ปลอบใจตัวเองด้วยนะ ปลอบใจตัวเองไว้ตลอดว่าลูกไม่ได้ไปไหน
น้องชมพู่ยังอยู่กับแม่ทุกวัน ทุกคำร้องทุกธรรมนองตรงกับชีวิตของแม่ทุกอย่าง
ยิ่งนานวันก็ยิ่งคิดถึงน้องชมพู่สุดหัวใจ
ตัวเองปงแล้วก็ปลอบใจตัวเองว่าลูกไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ

ค่ะใช่เวลาเวลาที่แม่คิดถึงน้องแม่จะอยากฟังเพลงนี้ค่ะ
แล้วเพลงนี้น่ะที่แม่เปิดเพราะว่า คำคำอะไรล่ะทำนองเพลงคำร้องในเพลงน่ะ
มันอยู่ในหัวแม่มาหลายวันหลายวันจนแม่ต้องเปิด
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไปมันอยู่ในหัวทุกวันทุกวัน
จน เออวันนี้ขอฟังแล้วกัน

เดือนแล้ว ที่ ไม่อยู่กับแม่

ไม่ต้องห่วงวันไหนที่ลูกอะ
บุญเรามีลูกเรามีบุญพอ
เราจะกลับมาเป็นพ่อกับแม่กันอีก

ไม่คิดว่าเพลงนี้เราจะต้องมานั่งฟังทุกวันทุกวันขนาดนี้

ใช่

คุณแม่บอกว่าไม่คิดว่าวันหนึ่งต้องมานั่งฟังเพลงนี้ทุกวัน
คุณแม่น้องชมพู่บอกกับเรานะครับว่า
แม้วันนี้จะไม่มีน้องชมพู่แล้ว
แล้วก็ผ่านมาสามสิบวันแล้วนะ
แต่แม่กับครอบครัวจะสู้ต่อ
จะเฝ้ารอการจับคนร้ายของตำรวจ
ถ้าจับคนร้ายได้แม่อยากจะถามคนร้าย

แม่อยากจะถามว่า มาฆ่าลูกเราทำไม
จากนี้นะครับคุณแม่น้องชมพู่ยังบอกถึงความรู้สึกนะครับ
บอกว่ายิ่งนานวันตอนนี้ก็ยิ่งกังวลนะครับ

เนื่องจากตอนนี้ผ่านมาหนึ่งเดือนเต็มแล้ว
ยังไม่มีวี่แววหรือว่าหลักฐานที่จะระบุตัวตนของคนร้ายได้นะครับ
คุณแม่บอกว่าก็ยอมรับว่าสงสัยว่าทำไมคดีนี้มันถึงยากมาก
ทั้งที่ก็เห็นอยู่ว่าตำรวจก็ทำงานอย่างหนักนะ
ลงพื้นที่มาเยอะด้วยแต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววของคนร้าย
ส่วนผลการตรวจต่างทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ทยอยออกมานะครับ
ตำรวจบอกว่า ขอให้แม่เนี่ยมีกำลังใจและมีความหวังนะ
แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรมากเพราะกลัวจะเสียรูปคดี

ประเด็นที่ตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับ
แล้วระยะหลังมีคนมาแสดงความเห็นหรือมาแสดงความคิดว่าเอ๊ะ
จะเป็นครอบครัวของน้องชมพู่กันเองหรือเปล่า
ที่เป็นคนทำร้ายน้องกันเองเนี่ย
แม่น้องชมพู่บอกว่าไม่ขอตอบนะฮะ
ไม่อยากตอบโต้เรื่องนี้นะ
ถึงแม้ว่าจะหดหู่จะโกรธเสียใจมากขนาดไหนเนี่ย
แต่อยากบอกคนกลุ่มนั้นให้รู้ว่าหากวันไหนจับคนร้ายได้แล้ว
แล้วปรากฏว่าพวก คนในครอบครัวเราไม่ได้ทำจริงเนี่ย
ก็อยากให้รู้ว่าสิ่งที่คนพวกนี้กล่าวหาเอาไว้เนี่ย

นี่เป็นคลิปที่คุณแม่น้องชมพู่เพิ่งโพสต์เมื่อบ่ายนะฮะ
เป็นคลิปของลูกสาวที่เก็บเอาไว้
ก็คิดถึงลูกก็เลยเอามาโพสต์เอาไว้นะครับ
ก็เป็นภาพน้องเล่นตามประสาเด็ก

ได้เห็นถึงความน่ารักของน้องชมพู่ในวัยสามขวบ

เนี่ยคุณแม่โพสต์ไว้เมื่อบ่ายนี้เองนะครับ

ใจเรามันรู้สึกเงียบแล้วก็เย็นและกังวลประมาณนี้
กังวลว่าจะจับไม่ได้
มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำให้เรามีความหวังทุก
ทุกวันค่ะ ค่ะ อืมหนึ่งเดือนเข้าไปแล้วนะครับแม่

ตำรวจยังไม่ท้อยังไม่ถอยเราจะท้อทำไมล่ะ
คนส่วนมากให้กำลังใจเราค่ะ
แล้วก็เราอยากขอบคุณที่ให้กำลังใจเราในทุกวัน
จะมีคนส่วนน้อยที่แบบว่าประนามเรา
ประเมินเราว่าเราอาจจะใช่คนร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ
เราก็บอกอยากฝากบอกว่าถ้าใครที่คิดว่าเราเป็นคนร้ายก็อย่าพึ่งเลย
พอถึงวันนั้นวันที่จับคนร้ายจริงได้นะ
ถ้าเกิดว่ามันจะเป็นแม่หรือเป็นพ่อหรือเป็นพี่ดิ้ง
ค่อยประนามเราตอนนั้นก็ได้ค่ะ

แม่ก็คิดว่าเขาคงไม่ได้รู้จักเรา
สักวันหนึ่งความจริงจะปรากฏเขาจะได้รู้ว่า เราบริสุทธิ์หรือเปล่า
แต่ถ้าวันนั้นแม่ไม่ใช่ผู้ร้ายแม่อยากให้เขาคิดบ้างนะ
ว่าประนามแม่ขนาดนั้นถึงขั้นแบบว่า
แม่เป็นฆาตกรพ่อเป็นฆาตกรพี่ดิ้งเป็นฆาตกร

นี่ฮะคือเดือนหนึ่งแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้
บางคนไปบอกว่าแม่ทำเองหรือเปล่าพ่อทำเองหรือเปล่า
ค่ะมีคนแสดงความคิดเห็นกันนะคะพอเวลาที่ดูข่าวนี้
ต้องเห็นใจพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ด้วยนะคะ
คือตลอดระยะเวลาที่รอคอยความคืบหน้าของการทำงานของตำรวจ
มันก็มีหลายเรื่องที่บรรทอนจิตใจอยู่แล้ว
เรื่องของความเชื่อที่มาหลอกลวงคุณพ่อคุณแม่บ้าง
ว่าวิญญาณน้องเขาร่างอย่างนั้นอย่างนี้ร่างทรงบ้าง
แล้วคนก็ยังไปกล่าวหาว่าคนในครอบครัวเองหรือเปล่า
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้อ่า
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะที่บ้านของน้องชมพู่
มีพระสงฆ์สามรูปนะคะเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์
แล้วก็มีชาวบ้านเดินทางมาจากอำเภอประทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด
คือต่างคนที่เดินทางไปเขามีความประสงค์เดียวกันคือ
อยากไปให้กำลังใจ อยากไปให้กำลังใจครอบครัวของน้องชมพู่

แต่ก็ไม่ได้มีแค่สายสินอย่างเดียวค่ะผู้

เลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของน้องชม

ยนที่ผ่านมา นี่นะคะ

ลังใจและอุทิศส่วน
ส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่
ให้กำลังใจครอบครัวของน้องชมพู่
ให้มีจิตใจเข้มแข็งและสู้ชีวิตต่อไป

ไล่ดูนะครับว่าความคืบ

ของน้าของน้องชมพู่

น้องชายของนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่

น้าเป็นผู้ชายนะครับวันนี้

ดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่

กอง กำกับการ
สืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร ห่างจากบ้านที่บ้านกกอกก็
ประมาณสามชั่วโมงเพราะว่าตำรวจเนี่ยต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วอยากจะคุยกับน้องสดิ้งด้วยเพราะฉะนั้น เมื่อน้องสดิ้งยังเป็นเยาวชนอยู่
อายุสิบสามปีก็ต้องมีการสอบถามต่อหน้าสหวิชาชีพ
ก็เลยต้องพามาที่ภูทรจังหวัดมุกดาหารนะฮะเนี่ยครับ
ความจริงตำรวจวันนี้ส่งรถตู้ไปรับนะฮะแต่ว่าเพราะเอิญตัวน้องสดิ้งเองแล้วก็คุณพ่อเนี่ย
โดยเฉพาะน้องสดิ้งเนี่ยอาการไม่ค่อยสบาย แล้วเวลานั่งรถตู้ก็อาจจะมีการกระเทือนอะไรพวกนี้นะครับ
ก็เลยขอมารถเองดีกว่าน้องชายก็เลยขับรถมาให้นะครับ
เนี่ยฮะ น้องชายขับมาส่งนะครับมาจากบ้านเนี่ยสามชั่วโมง
มาตั้งแต่เช้าหลังจากที่คุยกับเราเสร็จ มีพระมีคนมาให้กำลังใจที่บ้าน
แล้วก็มากันเลยนะครับ ทีมข่าวเราตรวจสอบไปนะครับ
พบว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสดิ้งนะครับมาให้ข้อมูลกับพนักงานอายการแล้วก็สหวิชาชีพนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่นะครับ ก็เข้ามา แล้วก็มาถึงตรงจุดเนี้ย
ก่อนเข้าไปให้ปากคำเนี่ยตอนประมาณเที่ยงที่เข้าไปนะฮะ
ตามรายงานที่เราได้มานะครับท่านผู้ชมครับ การสอบถามการให้ข้อมูลในวันนี้
ของพ่อแม่แล้วก็พี่สาวของน้องชมพู่นะครับ เจ้าหน้าที่เน้นสอบถามความเคลื่อนไหวของคนในครอบครัว
ในขณะเกิดเหตุนะครับ แล้วก็เป็นการสอบถามอย่างละเอียดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาด้วย
แยกสอบนะฮะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสดิ้ง อยู่กันคนละห้องคนละจุดนะครับ
ซึ่งพ่อแม่น้องสดิ้งเนี่ยนะครับ อยู่คนละห้องคนละจุด
พ่อคือนายอนามัยกับน้องสดิ้งลูกสาวเนี่ยวันนี้ป่วยด้วยนะฮะ
ก็ต้องพักการสอบเป็นระยะทั้งสามคนนะครับแล้วก็มีท่าทางเคร่งเครียดกันเล็กน้อย
ก็อาจจะเรื่องการเดินทางด้วยอะไรด้วยนะครับท่านผู้ชมครับส่วนแตนเนี่ยเขาเป็นน้องชายของคุณแม่น้องชมพู่
ขับรถมาส่งให้นะครับคนที่พามาเนี่ยนะฮะก็คือในแตนน้าชายน้องชมพู่นะครับ
เป็นน้องชายของคุณแม่แตนก็ออกไปซื้อขนมกับเครื่องดื่มมาให้ทั้งสามคนด้วยนะครับ
แม่น้องชมพู่เนี่ยดื่มกาแฟนะฮะกาแฟคาปูชิโน่นะครับส่วนคุณพ่อเนี่ยดื่มแบบกาแฟ three in one
สดิ้งนี่ฝากซื้อขนมสองห่อนี่นะฮะเข้าไปตั้งแต่เที่ยงนะครับ
จนสิบห้านาฬิกายี่สิบนาที น้องสดิ้งนะครับก็ถูกแยกไปสอบถามข้อมูลต่อนะครับมีอัย
แล้วก็สหวิชาชีพมาร่วมสอบด้วยนะครับ แล้วก็มีคุณแม่ไปร่วมเป็นพยานในการสอบด้วยนะฮะ
เพราะว่าถือว่าต้องมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย ส่วนพ่อนะครับก็ให้ข้อมูลอยู่กับอีกชุดหนึ่งนะครับ
แต่ก็อยู่ในจุดเดียวกันนี่แหละที่กองกับการสืบสวนภูทรจังหวัดมุกดาหาร
สดิ้งถูกสอบถามมุ่งเน้นไปเรื่องวันเกิดเหตุสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
ที่น้องชมพู่หายไปจากบ้านเนื่องจากเป็นเพียงพยานคนเดียวที่อยู่กับน้องชมพู่เป็นคนสุดท้าย
สดิ้งก็ให้การให้ปากคำเหมือนกับที่เคยบอกกับตำรวจไปแล้ว
แล้วก็เคยคุยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับเราก็จำลองเหตุการณ์เทียบเคียงเวลาต่าง
ตามที่ท่านได้รับทราบไปแล้ว คุณวิมลวันธรรมภักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่ก็ติดตามมาตั้งแต่เช้า รถข่าวแล้วก็ตามหลังรถของ คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่มาเลยนะครับ
คุณวิมลวันได้คุยกับในแตนนะครับ แตนที่เป็นน้าของน้องชมพู่บอกว่า
ตัวเขาเป็นคนเดียวนะ ที่ได้เข้าไปดูศพน้องชมพู่ที่โรงพยาบาล
หลังจากที่พบศพนะครับเพราะสภาพศพของหลานสาวเนี่ย
ก็เท่าที่ทราบมาตอนที่เจอศพเนี่ยมันก็ลักษณะสภาพก็แย่มากนะครับ
เกรงว่าถ้าพี่สาวนะครับหรือว่าพี่เขยหรือว่าน้องสดิ้ง
หรือคนในครอบครัวคนอื่นเข้าไปเห็นเนี่ยก็อาจจะได้จดจำภาพที่ไม่ค่อยสวยงามนัก
เขาเลยตัดสินใจเข้าไปดูศพ ของหลานสาวที่โรงพยาบาลคนเดียวนะครับ
คือความจริงแตนเขาก็บอกกับเราในสภาพที่ละเอียดนั่นแหละนะว่า
สภาพศพของน้องเป็นแบบไหนอะไรยังไงลักษณะอะไรยังไง
แต่ก็อย่างที่ทราบนะฮะ หายไปตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคม
เจอศพค่ำสิบสี่พฤษภาคมสภาพศพมันก็หลายวันแล้ว
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะครับที่แตนเขาบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่า
วันที่เขาไปดูศพหลานสาวที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาสังเกตเห็นที่แขนของหลาน
ปกติแขนของหลานจะต้องมีเชือกฝ้ายผูกเอาไว้ แต่มันหายไปนะฮะ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตหลังจากที่ติดตามข่าวของหลานสาวมาตลอดเนี่ย
แตนบอกว่ามีบางคน ให้ข้อมูลลักษณะกลับไปกลับมาไม่เหมือนเดิมนะฮะ
เหมือนกับมีพิรุษ แต่เขาไม่ขอบอกกันแล้วกันว่าคนคนนั้นเป็นใคร
ส่วนการสืบสวนทางคดีนะครับตอนนี้ตำรวจนะครับ ทำการสืบสวนในทางลับ
พร้อมกับการหาพยานหลักฐานหาวัตถุหลักฐานบนพื้นที่ภูเหล็กไฟ
หรือว่าพาพยานต่างชาวบ้านคนต่างผู้ต้องสงสัยคนต่าง
จำลองเหตุการณ์ในจุดที่ยังมีความเคลือบแคลงเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
ตอนนี้หลักฐานชิ้นสำคัญที่ได้มาคือเส้นผมที่อยู่ห่างจากศพน้องชมพู่
แต่ตำรวจไม่ขอบอกว่าเป็นยังไงบอกแค่ว่าไม่ใช่ผมน้องชมพู่แน่
ส่วนประเด็นการสืบสวนนะครับมูลเหตุต่างตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
เราตรวจสอบล่าสุดแล้วนะครับ ทั้งเรื่องของ คนทำร้ายเนี่ย
เป็นคนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สืบเนื่องมาจากเหตุความขัดแย้งในครอบครัว
หรือเรื่องการพาเด็กไปเพื่อกระทำอนาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศ
นี่นะฮะตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
หลังจากจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงไปเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยนะครับ
ที่ให้ชาวบ้านไปจำลองการหาวันที่ชมพู่หายตัวเนี่ย
ตำรวจได้นำข้อมูลทั้งหมดมาประมวลแล้วก็ยังเดินเท้าสอบปากคำชาวบ้านในพื้นที่เพิ่มเติมต่อนะครับ
คดีนี้ตำรวจบอกว่าค่อนข้างมีความซับซ้อนหลักฐานหาลำบากนะครับ
การพิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้หลักฐานมาต้องเอาให้ปราศจากข้อสงสัย
หลักฐานที่ได้มาต้องมีเหตุสนับสนุนที่สอดคล้อง
นำไปสู่การเชื่อและเพียงพอในการเอาผิดคนร้ายได้ นะฮะ

ชุดสืบสวนได้นำภาพเหตุการณ์ขณะที่เจอศพน้องชมพู่
และวันที่ตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมบริเวณรอบจุดพบศพ
แล้วก็เอามาตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งในช่วงเวลานี้ด้วยนะฮะ
เพื่อจะประมวลแล้วก็รวบรวมข้อมูล
เราได้รายงานมาว่า มันมีข้อพิรุษข้อสงสัยน่าสังเกตเพิ่มเติม
ผมของน้องชมพู่บางส่วนเนี่ยถูกตัดออกไปด้วย
แต่ตำรวจบอกไม่ใช่ ใครตัดไปตัดเพื่ออะไร
นี่นะฮะเสื้อกล้ามตอนนี้ก็ยังไม่เจอ ก็ถามจากคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะคุณแม่บอกว่าตำรวจตอนนี้แจ้งข้อมูลเรื่องการตรวจดีเอนเอ
ศพลูกสาวบางส่วนมาให้แล้ว แต่ไม่ขอเปิดเผยกันแล้วกัน
อันนี้เราก็ต้องเคารพนะเพราะว่าตำรวจเองเขาก็เกรงว่าจะเสียรูปคดี
แล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานอย่างรอบครอบรัดกลุ่มที่สุดนะฮะ
ค่ะคือตำรวจไม่ได้ให้ข้อมูลเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ
แต่ตำรวจก็แจ้งความคืบหน้ากับคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่เหมือนกันนะคะ
คือวันนี้ตำรวจสอบปากคำพ่อแม่และพี่สาวของน้องชมพู่
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปตั้งแต่ช่วงกลางวัน
เสร็จจริงเนี่ยคือหกโมงเย็นเลยนะคะ
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าคดีมีความคืบหน้าไปบ้าง
เจ้าหน้าที่บอกเฉพาะบางส่วน
ส่วนที่มีกระแสสังคมว่าน้องอาจจะตายฟรี
เพราะตำรวจคงจับคนร้ายไม่ได้
แม่บอกว่าหวั่นใจเหมือนกัน
นี่นะคะ ได้ข้อมูลมาจากตำรวจบ้างแต่มันยังไม่ชัด
แม่ของน้องชมพู่เชื่อว่าตำรวจทำงานเต็มที่แล้ว
เพราะเห็นเจ้าหน้าที่ทำงานทุกวัน
ในส่วนของครอบครัวเองถูกเรียกมาสอบปากคำหลายรอบมากนะคะ
คือคนในหมู่บ้านก็เหมือนกันที่ถูกเรียกไปสอบปากคำอยู่หลายครั้ง
ดังนั้นแม่บอกว่าคือได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่มาบางส่วน
เกี่ยวกับความคืบหน้าแต่ตอนนี้บอกกับทีมข่าวของเราไม่ได้
แม่ก็เลยบอกว่ามั่นใจในการทำงานของตำรวจนะคะ
ยังคงเชื่อว่าตำรวจน่าจะจับคนร้ายได้
ก็แอบคิดอยู่ค่ะแอบคิดอยู่เหมือนกันว่า

ก็มีคืบหน้าอยู่บ้างค่ะ
ท่านก็จะให้เราทราบบางส่วนบางตอนที่แบบว่าอาจจะไม่สำคัญมาก
อันที่สำคัญมากแม่ก็บอกท่านไว้ว่า
ถ้าอะไรที่มันสำคัญมากไม่บอกแม่ก็ได้ค่ะ
แค่บอกให้แม่รู้ว่ามันคืบหน้าหรือเปล่าก็พอค่ะ
แม่รู้แค่ว่าเจอเส้นผม
แต่ก็ไม่ได้แจ้งผลกับเราว่าอะไรยังไงค่ะ

รู้แค่ว่าตำรวจท่านได้หลักฐานคือเส้นผม
แต่ท่านไม่ได้บอกเราว่าอะไรยังไง
แม่ของน้องชมพู่บอกว่านี่ก็ครบสามสิบวันแล้วนะคะ
เมื่อเช้าก็ใส่บาทให้ลูกแต่ก็ใส่บาทแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
วันนี้ใส่เจลลี่ปีโป้ให้ลูกเพราะว่าเป็นสิ่งที่ลูกชอบกินมากที่สุด
บอกว่าเมื่อสองวันก่อนฝันถึงน้องชมพู่ค่ะ
ในฝันเห็นว่าน้องชมพู่วิ่งตามผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนนั้นอายุประมาณห้าสิบปีนี่นะคะ
แม่ก็พยายามเรียกชมพู่ชมพู่
แต่ในฝันเนี่ยเรียกเท่าไหร่ชมพู่ก็ไม่ยอมกลับมา
เหมือนกับว่าชมพู่จำแม่ไม่ได้แล้ว
คืนก่อนค่ะมีฝันว่าน้องอะวิ่งตามผู้ชายคนนึงไป
แบบว่าเขาไม่ได้บังคับนะ เขาเดินไปแล้วก็น้องก็วิ่งตามเดินตามค่ะ
แต่น้องตัวอ้วนตัวบวมเหมือนบวมยาค่ะ
แต่ว่าน้องไม่ได้พูดกับแม่นะแม่ก็เห็นอยู่ไกลแล้วแม่ก็เรียกชมพู่ชมพู่
แต่น้องไม่หันมาก็มัวแต่วิ่งตามผู้ชายคนนั้นนะคะ
ใส่ค่ะใส่เป็นชุดกระโปรงสีแบบสีกรมท่าค่ะ แล้ว ค่ะ
แล้วแม่ก็ตามไปจนถึงตัวน้อง
บอกให้น้องกลับบ้านแต่ดูเหมือนน้องจะจำเราไม่ได้ค่ะ
ผู้ชายคนนั้นก็อายุสักประมาณห้าสิบต้นนะคะ
แต่เขาไม่ได้ทำอะไรน้องค่ะดูเหมือนว่าน้องน่ะจะวิ่งตามเขาไปเอง
ท่านผู้ชมครับถ้าฟังจากคุณแม่แล้วเนี่ยนะฮะ
นั่นเท่ากับว่าตอนนี้หลักฐานสำคัญที่ตำรวจมีอยู่นะครับ
ก็คือเรื่องของเส้นผมอืมเส้นผมสี่จุดที่อยู่ใกล้ใกล้ศพน้องชมพู่นะฮะอ่า
ส่วนนี้คือ ภาพล่าสุดเลยนะครับ คุณนฤทธิ์บุญนิ่ม ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ส่งภาพเข้ามา คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็นั่งดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่เนี่ย
ดูข่าวเนี่ยฮะ คุณนฤทธิ์บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ ดูไทยรัฐนิวโชว์ทุกคืนนะครับ
ติดตามข่าวสาร ทั้งคดีของลูกสาวแล้วก็คดีอื่นฮะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้อยากเห็นหน้าคนร้ายเร็วกันทั้งนั้นนะครับตอนนี้
แต่ทีนี้ถ้าเรื่องของเส้นผมเนี่ย แล้วก็หลักฐานอื่นเนี่ยนะฮะ
วันนี้เราก็ไปคุยกับหลายคนที่เขาก็ขึ้นไปในช่วงที่เจอศพน้องชมพู่นะ
แต่ถ้าเมื่อวานี้ถ้าท่านจำได้นะครับมีหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ชื่อนายสมคิต
เขาบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าผมอยากพูด อยากชี้แจงหน่อย นะฮะ
นี่เป็นภาพที่บ้านนะ ทีนี้นายสมคิดเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ถ้าท่านจำได้อะ
เขาบอกกับไทยรัฐทีวีแล้วเราก็ไปสัมภาษณ์เขา ญาติญาติเขาด้วยเขาบอกเขาอยากพูดอยากชี้แจงหน่อย ใช่ค่ะ
เขาดูข่าวหลายครั้งแล้วนะฮะเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่นั่งดูเราอยู่แบบเนี้ย
เขาเห็นว่าลุงพลเนี่ยลุงเขยน้องชมพู่เวลาให้สัมภาษณ์สื่อจะที่ไหนก็แล้วแต่ มันพาดพิงมาถึงเขา
ค่ะกลายเป็นเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วคนก็วิจารณ์ว่าเขาก่อเหตุหรือเปล่า
ใช่เมื่อวานเขาก็ออกมาพูดออกมาชี้แจงกับเรานะครับ
วันนี้ เราไปถามนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่นะฮะที่เราเรียกว่าลุงพลเนี่ยนะครับ
บอกว่าเออมันยังไงกันอะเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่ฮะ ลุงพลบอกกับเราว่าเมื่อคืนนี้เขาก็เห็นข่าวนี่แหละนะครับ
นายสมคิดกับญาติออกมาพูดถึงเรื่องนี้เขาก็รีบไปเลยเมื่อคืนนี้เขารีบไปเลย
ไปคุยเจรจาไปไกลเกลี่ยกับนายสมคิดที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน ลุงพลชี้แจงว่าเขาไม่เคยเอ่ยถึงชื่อนายสมคิดสักคำเดียวเลยนะ
เวลาให้สัมภาษณ์สื่อที่ไหนก็แล้วแต่ นายสมคิดกับญาติเนี่ย ไปได้ยินคำพูดที่ชาวบ้านเขาพูดกันแบบ
พูดกันปากต่อปากพูดต่อกันไป หาว่าเขาไปกล่าวหานายสมคิดก็เลยเข้าใจผิด
แล้วก็เลยไม่พอใจก็เลยไปทำความเข้าใจกันต่อหน้าผู้ใหญ่บ้านกันเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ
ทั้งสองฝ่ายตอนนี้ถือว่าเข้าใจกันแล้ว อันนี้ลุงพลบอกกับเรานะครับ
ตัวลุงพลเองบอกว่าตอนนี้ถามว่ากังวลอะไรยังไงไหมสามสิบวันแล้ว
ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าออกมาแล้ว พูดตรงๆเลยลุงพลบอกกับติเนี่ย
คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราที่ติดตามข่าวอยู่ตลอดเนี่ย ลุงพลบอกว่า พูดตรงๆเลย
เพราะเขาเป็นคนที่ไปอยู่ใกล้น้องชมพู่วันที่เจอศพน้องชมพู่อยู่ใกล้ตัวเลยล่ะนะ
แล้วก็เป็นคนส่งเสื้อผ้าของน้อง ที่คุณพ่อ ฝากให้ใส่กระเป๋าเป้เอาไว้
เวลาไปหาหลานเผื่อเจอเมื่อไหร่จะได้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้หลานที่คุณพ่อคุณแม่ฝากไป
เดี๋ยวถ้ามีภาพตอนที่ลุงพลวันเจอศพแล้วเขาจะสะพายเป้อยู่ใบหนึ่งอยู่ที่หลังของเขา
พอเจอศพน้องชมพู่เนี่ยลุงพลบอกว่าเขาเนี่ยส่งเสื้อผ้าในเป้เนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่คลุมศพหลาน
เพราะว่าศพของหลานไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเห็นไหมฮะลุงพลเนี่ยฮะมุมขวาเมื่อสักครู่เนี้ยนะครับ นี่นี่
เขาจะสะพายเป้อยู่ข้างหลังมีเสื้อผ้าของหลานอยู่ด้วยเนี่ย
เขาก็เกรงว่ามันก็จะทำให้ดีเอ็นเอของเขาเนี่ยไปอยู่ที่ศพของหลานสาว
และจะกลายเป็นผู้ต้องหาส่วนเรื่องเส้นผมที่ตกอยู่ใกล้ศพน้องชมพู่
ลุงพลบอกว่าคงจะเป็นผมของคนที่ขึ้นไปตอนเจอศพนั่นแหละ
มันก็มีหลายคนอาจจะตกอาจจะหลุดอะไรพวกนี้ไว้นะครับ
เมื่อวานนี้เขาก็ไปมุงหลังคาให้กับพระแล้วมีตำรวจเอาเอกสารมาเนี่ย
คนก็บอกว่าตำรวจเอามาให้เขาเซ็นอะไรเซ็นรับทราบอะไรหรือว่าอะไรยังไง
ลุงพลบอกว่าตำรวจไม่ได้เอาเอกสารมาให้เขาเซ็นนะเอามาให้คนอื่นเซ็น
ไม่รู้ด้วยว่าเซ็นเรื่องอะไรแล้วเป็นเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเขาไม่รู้จริง
เข้าไปเคลียร์เรื่องเข้าใจผิดกันเล็กน้อยครับ ทุกอย่างก็โอเคแล้ว

เข้าใจผิดเรื่องเรื่องบางบางทีคนในชุมชนก็อาจจะสื่อสารกันผิดประมาณนี้ครับ
ไม่ได้กล่าวหาครับ อืมไม่ได้กล่าวหาครับ
เพราะเราก็ ยืนยันอยู่คำเดิมถ้าเป็นสื่อมวลชนมาถามนักข่าวมาถาม
ผมก็บอกผมไม่รู้นะเรื่องมาสงสัยใครยังไงนะ
โยงกันไปโยงกันมาอย่างนี้นะต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันผิดทำให้คนในชุมชนเกิด ความคลางแคลงใจกันนะนะ
ก็มีประเด็นที่ไปใกล้ตัวน้องนั่นแหละที่เครียดก็มีจุดนั้นจุดเดียวจุดอื่นไม่มี

คือที่ วันที่สะพายกระเป๋าขึ้นไปนะ จังหวะที่ผมยื่นกระเป๋าให้เจ้าหน้าที่แค่นั้นแหละ
คือผมจำไม่ได้ว่าผมหยิบเป็น เสื้อเป็นตัวให้หรือเปล่าหรือให้ทั้งกระเป๋าแต่น่าจะหยิบแหละ
ผมคิดว่าผมน่าจะหยิบให้เป็นตัวเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาขอเสื้อผ้าไง
เจ้าหน้าที่เขาน่าจะมีถุงมือใส่นะแต่ผมไม่ได้มีไงตอนนั้นน่ะ

ผมว่าเส้นผมที่ตกหล่นแถวที่น้องชมพู่อยู่มันน่าจะเป็นผมคนอื่น
เพราะคนมันมีเยอะเข้าไปลุมดู
ลุงพลบอกว่าตอนนี้อยากให้ตำรวจจับคนร้ายตัวจริงให้ได้เร็วนะครับ
เพราะว่าเขากับชาวบ้านตอนนี้ก็รู้สึกกลัวกันมาก
กลัวจนไม่กล้าออกไปทำงานนะแต่ก็มั่นใจในการทำงานของตำรวจ
ที่คงจะไม่จับคนร้ายผิดตัวแน่เพราะตำรวจลงพื้นที่
แล้วก็ตั้งใจทำงานหาหลักฐานอย่างครอบคลุม
เชื่อว่ายังไงได้คนร้ายตัวจริงแน่นะครับ
มีคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับที่เราไปเจอนะฮะวันนี้นะครับ
ชื่อว่านายสมบัติอวนวัง เขาเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่ขึ้นไปช่วยตามหาน้องชมพู่
แล้ววันที่เจอศพน้องชมพู่เขาก็อยู่ด้วยนะ
คนนี้ครับคุณกิติศักดิ์ก็ตามเจอแล้วก็ไปคุยด้วย
บอกเออเป็นยังไงบ้างล่ะพี่สามสิบวันแล้วยังไม่เจอคนร้ายเลย
แต่ตำรวจบอกว่าหลักฐานในที่เกิดเหตุที่เจอศพน้องชมพู่เนี่ย
แม้ว่าเขาจะไปถึงเป็นคนแรกไปเจอศพเป็นครั้งแรก
เพราะเขาไม่ได้สัมผัสโดนตัวน้องชมพู่
เขาก็ยืนยันความบริสุทธิ์ได้เพราะมีพยานแล้วก็กล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุ
ว่าเขาออกไปทำธุระตั้งแต่เช้า
นอกจากนี้เขายังบอกว่าไม่ต้องไปวิตกกังวลนะครับ
แล้วก็คนที่อยู่ใกล้เขาก็กังวลเหมือนกันครับ
แต่สำหรับเรื่องของผมนี่ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ครับ

เพราะว่ามันจะบันล้านกันได้ยังไงครับ
วันที่น้องหายกับวันที่พบศพมันก็คนละอย่างแล้วครับ
คือวันที่น้องหายผมได้ออกจากบ้านไปแล้วครับ
ก็มีพ่อออกัสที่อยู่ข้างผมคนใกล้ๆนะครับ ผมว่า
ผมจะเป็นพยานให้พออากาศคือแกดูใกล้ ครับ
ผมพยานให้ว่าเออถ้าเป็นของลุงออกัสนะครับ

แต่ก็คือระดับความกังวลของเราถ้านับแบบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณเท่าไหร่

แต่ส่วนลุงพลนี่ก็ ผมก็ยังบอกแกนะลุงพลว่าแกลุงพลอย่าเพิ่งไปแตะเด็กนะ
ผมเป็นคนตะโกนบอกแต่แกเป็นคนอยู่ใกล้ที่สุดนะณตอนนั้นนะครับ
เราเห็นอะไรที่แกอยู่ใกล้ ครับ แกทำอะไรบ้างครับ
แกก็มาคุกเข่าลงแล้วก็ร้อง คุกเข่าลงต่อหน้าไอ้ หน้าเด็กนะครับต่อหน้าร่างเด็กนะครับ
แล้วแกก็ร้องตะโกน อันนี้ผมเป็นพยานให้ได้ถ้าแกกังวลเรื่องนั้นคือแกก็พูดไปแล้วไง
ผมก็เป็นพยานให้ได้เพราะแกใกล้อยู่ใกล้จริงครับ
แล้วเรื่องเสื้อผ้านะก็มันมีหัวหน้า คนคนหนึ่งบอกมีผ้ามีใครมีผ้าไหมเอามาปิดร่างหน่อย
ลุงพลก็เออมันมีที่เด็กเอาขึ้นมาด้วยเขาร่างเด็กนะ เสื้อผ้าเด็กนะครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกนะคะซึ่งมีสองร้อยกว่าคนนะคะ
คุณนฤทธิ์ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านเพราะว่าผ่านไปสามสิบวันแล้วคือเดือนเต็มๆแล้ว
ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้ชาวบ้านก็บอกว่าตอนนี้อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้ไวๆนะคะ
เรื่องจะได้จบสักทีชาวบ้านตอนนี้ไม่เป็นอันทำงานค่ะก็ต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ต้องไปสอบปากคำ
ไม่สามารถออกนอกพื้นที่ได้ไม่กล้าออกไปไหนจะทำมาหากินอะไรก็ลำบากถ้าคนร้ายเป็นคนในหมู่บ้านจริงป่านนี้ก็น่าจะหนีไปแล้ว
หรือไม่ก็ถ้ายังอยู่ในพื้นที่ก็คงจะเป็นนักแสดงที่ตบตาตำรวจได้เก่งมากทำให้ตำรวจจับพิรุธอะไรไม่ได้เลย
ชาวบ้านในพื้นที่บอกแบบนี้นะคะเขาก็อยู่กันมาหลายสิบปีไม่เคยเจอเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้เลยก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมีคนรู้จักชื่อหมู่บ้านกกอกเป็นข่าวไม่ดีแบบนี้ก็อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
นั้นอีแม่ว่ารู้จักว่ามีได้ในบ้านแล้วก็หาทั้งนอก เออ ท่านผู้ชมครับ เรื่องของร่างทรงหมอดู
วันนี้สามสิบวันนะครับสามสิบวันแห่งการหายตัวไปแล้วก็เสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับ
ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่ตำรวจได้เรียกไปสอบปากคำ
แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยหลักเนี่ยนะ
คนแรกคือนายสมคิดนะครับบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
บ้านน้องชมพู่กับน้าเนี่ยสองร้อยเมตร
ตำรวจเรียกไปสอบปากคำสามครั้งนะครับ
เจ้าตัวก็มีตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะที่ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
คนที่สองชื่อนายรินนะครับเขายืนยันว่าเขาไม่ใช่คนก่อเหตุแน่
ที่เขาไม่ได้ไปช่วยตามหาเพราะช่วงนั้นเข้าป่าไปเก็บผักหวาน
แล้วไปล่าสัตว์บนภูป่าหายซึ่งอยู่คนละฝั่งกับภูเหล็กไฟนะครับ
คนที่สามชื่อนายเฉลิมบ้านอยู่ห่างบ้านน้องชมพู่สองร้อยยี่สิบเมตร
เขาก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องนะฮะแล้วไปช่วยตามหาน้องชมพู่ทุกวันด้วย
และเขาก็ไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นอะไรกับครอบครัวของน้องชมพู่
อีกคนนึงชื่อในเต้ย ในเต้ยไปช่วยค้นหาน้องชมพู่นะครับ
แล้วพบประวัติว่าในเต้ยเนี่ยเมื่อสิบปีก่อน
เคยก่อเหตุขโมยกางเกงชั้นในของผู้หญิงในระแวกบ้าน
ตอนนั้นเขาบอกว่าทำไปเพราะเมาแต่ยืนยันว่าเขาไม่เคยขึ้นไปที่จุดที่พบศพน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟเลย
แล้วไม่เคยขัดแย้งอะไรกับคนในครอบครัวน้องชมพู่ด้วย
ถ้าจะมาโยงเหตุในอดีตเนี่ยมันก็ตั้งสิบปีมาแล้ว
นายสมบัตินี่เป็นคนที่ห้านะฮะเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
เป็นคนแรกที่ไปเจอศพน้องชมพู่ซึ่งเราก็ได้ไปคุยด้วยนะ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขาไปขายของอยู่นอกหมู่บ้านสิบเอ็ดพฤษภาคม
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับการหายตัวของน้องชมพู่แน่
คนที่หกก็คือช่างวานะช่างวาหรือว่านายวา
เขาไปทำงานทำไม้อยู่ใกล้น้องชมพู่เล่นอยู่เนี่ยประมาณแค่ร้อยเมตร
แต่ช่างวายืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่สนิทเขาสนิทสนมกับครอบครัว
แล้วก็รักน้องชมพู่เหมือนลูกเขาถูกจ้างไปต่อเติมบ้านหลายครั้งด้วย
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่นะฮะ
อีกคนนึงคนที่เจ็ดนะครับคนที่เจ็ดนี่ชื่อในแอ๋มนะเป็นคนนอกหมู่บ้านเลยนะครับ
ไม่ได้อยู่ที่บ้านกกอก เขาอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณ สกลนครนะฮะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุสี่สิบกิโลเมตรวันที่ชมพู่หายตัวไปเนี่ยเขาเดินผ่านทางมาพอดี
แต่ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตอนนั้นใส่เสื้อสีส้มกลับข้างอะไรพวกนี้
แล้วมีคนเห็นว่ามีคนเสื้อส้มอุ้มไปอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีเพิ่มเติมมาอีกนะครับหลังจากนั้นทีแรกเนี่ยมีจุดเจ็ดคนนะฮะ
หลังจากนั้นก็เพิ่มเติมมามีในการนะครับบ้านอยู่ตรงข้ามน้องชมพู่เขาก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง
ในแชมป์ในแชมป์เพิ่งเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านกกอกนะฮะก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องนะ
ในแชมป์นี่ตอนนั้นก็เหมือนกับไปตามเรื่องของกุญแจรถกัน
มีพ่อของน้องอาชินะฮะน้องอาชิเจ้าของรถแบ็คโฮเด็กเล่นสีเหลืองที่ไปหล่นอยู่ที่ภูเหล็กไฟอะ
เขาก็ออกไปยืนยันแล้วว่าของเล่นของลูกชายเขาไปตกอยู่ที่บ้านน้องชมพู่
ส่วนเรื่องที่ไปหลุดอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเนี่ยอันนี้ ก็ให้ปากคำกับตำรวจไปแล้วตำรวจก็ต้องไปสืบสวนต่อ
อีกคนนึงชื่อในกิ้งในกิ้งเป็นอาของน้องชมพู่นะครับเป็นน้องชายของพ่อ
เคยมีประวัติแล้วก็ถูกจับคดียาเสพติดพอเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วเรียกไปสอบปากคำ
พบว่ามีคดีค้างเก่าตำรวจก็เลยควบคุมตัวไว้เลยแม่เขาก็ยืนยันนะครับว่าลูกชายไม่เกี่ยวข้อง
วันเกิดเหตุเนี่ยอยู่บ้านนะแล้วก็อยู่ที่สวนยืนยันได้ตำรวจยังคงเดินหน้าหาพยานหลักฐานอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เข้มข้นนะครับท่านผู้ชมครับสอบพยานบุคคลนะตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ปูพรมออกค้นหาหลักฐานต่างพาชาวบ้านไปจำลองเหตุการณ์นะครับ
ก็เริ่มกันมาตั้งแต่หลังจากพบศพน้องชมพู่อะนะครับเมื่อหนึ่งมิถุนายนเนี่ย
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองพบตรที่คุมดูแลคดีนี้อยู่นะครับ
ก็ยังลงพื้นที่ไปเร่งรัดการสืบสวนสอบสวนคัดแยกกลุ่มบุคคลต้องสงสัยตรวจ ดี เอ็น เอ
สอบปากคำพยานแวดล้อมร้อยกว่าปาก ชุดสืบสวนก็สแกนภูเหล็กไฟค้นหาเสื้อของน้องชมพู่
ที่ตอนนี้ยังหาไม่เจอเชื่อว่าจะเป็นหลักฐานสำคัญนะ
แล้วก็มีการสูบน้ำออกจากบ่อต้องสงสัยบางบ่อด้วย
มิถุนายนเนี่ยลุงพลเองก็ไปจำลองเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หายตัวนะฮะ
เนี่ยตำรวจนำลุงพลไปจำลองเหตุการณ์ว่าวันนั้นเนี่ย
ไปทำอะไรยังไงเขาก็ยืนยันว่าเขาไปส่งพระนะครับ
กลับมาถึงก็บ่ายสองแล้วถึงไปช่วยตามหาหลานสาวนะ
จำลองเหตุการณ์นะครับสี่มิถุนายนเนี่ยความเคลื่อนไหวทางคดีเนี่ยนะครับ
ตำรวจไปสอบปากคำพระสุรัตน์นะตำรวจนิมนต์พระสุรัตน์สอบปากคำนะครับ
แล้วก็เรื่องที่ลุงพลบอกว่าไปรับพระอะไรพวกนี้นะครับ
หลังจากนั้นก็ ไปส่งนะลุงพลก็ให้การว่าขับรถไปส่งที่อำเภอหนองสูง
ตอนเช้าซึ่งลุงพลก็ไปส่งจริงนะที่พระบอก
มิถุนายนนะครับ จากการสอบปากคำพยานใกล้ชิด
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยอ้างว่าหลังน้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
มีคนไปซ่อมท่อประปาที่ยอดภูป่าพาง เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะครับ
ผู้ต้องสงสัยที่ออกไปซ่อมท่อประปาบนยอดภูทุกวันก็ไปหาหลักฐานต่าง
ก็ยังไม่เจออะไรเพราะว่าเป็นปลาปลาที่ไม่ได้ใช้แล้ว
มิถุนายนนะครับตำรวจไปตรวจรอยรองเท้าเด็กข้างไร่มัน
ยายจำลองเจ้าของไร่มันสำปะหลังเยื้องบ้านน้องชมพู่นะครับ
ชี้จุดร่องรอยรองเท้าเด็กนะรอยเท้าเด็กหลังจากบอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมมาช่วยหา
เดินมาถึงตีนเขาเจอรอยรองเท้าตลอดทางมาหยุดตรงเนี้ย
หลังจุดนี้ไปก็ไม่มีรอยอีกเลยนะฮะเจ็ดแปดมิถุนายนเป็นช่วงที่ตำรวจ
ให้ชาวบ้านมาจำลองเหตุการณ์วันค้นหาน้องชมพู่นะ
หลังจากให้มาลงทะเบียนว่าใครมาช่วยค้นหาบ้าง
ชาวบ้านร้อยกว่าคนนะครับก็ผลัดกันมาจำลองเหตุการณ์
ช่วยค้นหาน้องชมพู่ทั้งจุดข้างล่างตีนเขาแล้วก็บนภูเหล็กไฟนะครับ
มิถุนายนนะครับ คุณแม่น้องชมพู่เมื่อวานนี้ก็ไปจำลองเหตุการณ์นะครับ
คุณแม่น้องชมพู่ไปจำลองเหตุการณ์ว่าว่าวันเช้าวันสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
แต่ว่าแยกกันเพราะว่าแม่เนี่ยต้องทำต่อ
แต่ว่าลุงพลกับป้าแตนเขาเสร็จก่อนเนี่ยนะฮะ
แต่พ่อน้องชมพู่ยังไม่ได้จำลองเหตุการณ์นะครับเพราะว่าป่วยอยู่
คุณผู้ชมคะมันมีอยู่ประเด็นนึงที่น่าสนใจค่ะที่เราเคยนำเสนอไปแล้ว
ไปถามชาวบ้านในพื้นที่นี่นะคะไปถามหลายคนเลย
ว่าเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหม อยู่ในพื้นที่ไหม รู้จักไหม
ออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่ไหมถามหลายอย่างนะคะ
แต่ทีมข่าวของเราไม่ได้เห็นภาพนะคะว่าภาพที่ตำรวจให้เจ้าหน้าที่เอ่อให้ทางชาวบ้านดูเนี่ย
เป็นภาพลักษณะไหนยังไงแต่ตำรวจไม่ได้บอกนะ
ว่าคนในภาพเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่ยังไงบ้าง
แต่ทีมข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านมาค่ะคนที่ตำรวจไปถามอะ
แล้วก็ให้ดูภาพอะ เราก็เลยไปคุยกับชาวบ้านมาว่าภาพที่ตำรวจให้ดูเป็นลักษณะไหนบ้าง
ชาวบ้านก็บอกว่าเป็นผู้ชายนะคะสวมหมวกไอ้โม่งเห็นแต่ตามีไฟฉายคาดหัว
เท่าที่รู้จักผู้ชายคนนี้จะมีหนวดแบบหยุ่มหยิมอะนิดหน่อย
รูปที่ตำรวจให้ดูใส่เสื้อแขนสั้นผิวดำแดงอายุประมาณสี่สิบปี
ผู้ชายคนนี้เป็นชาวสวนชาวไร่แต่ไม่มีรถไถ มีรถจักรยานยนต์มีรถกระบะ
ทรงผมคล้ายนักข่าวของเราคล้ายติกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุข
รูปร่างสมส่วนบ้านอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เป็นชาวบ้านกกอกอันนี้เราได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านนะคะ
ที่ตำรวจเอารูปให้ดูแล้วถามว่ารู้จักผู้ชายคนนี้ไหม
ก็เลยจำลองเป็นภาพกราฟิกแบบนี้แต่ตำรวจไม่ได้บอกว่าเกี่ยวกับคดียังไงนะคะ
ทีมข่าวก็ถามชาวบ้านว่าถ้ารักษณะแบบนี้ ในพื้นที่บ้านกกอก มันมีใครไหม
ชาวบ้านบอกมีมีอยู่คนนึงลักษณะแบบนี้เลย
ทีมข่าวของเราตามไปคุยนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าผู้ชายคนนี้จะไปเกี่ยวกับคดียังไงนะ
เราก็ไปคุยไปถามเกี่ยวกับเรื่องของน้องชมพู่นี่แหละ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาไม่เกี่ยวเลยนะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
วันเกิดเหตุหลังไปกรีดยางแต่เช้ากลับมาช่วงสายอาบน้ำเสร็จ
ก็ไปนั่งคุยอยู่บ้านลุงคล้ายที่อยู่ใกล้กัน
ในบ้านลุงคล้ายก็มีหลายคน มีนายเฉลิม มีลูกนายเฉลิม มีเมียผู้ใหญ่บ้าน
โด่กับแฟนนางวงนี่นะคะเขาบอกว่ามีคนอ้างอิงได้หมด
ว่าเขาอยู่ในบ้านนี้จริงเพราะมีอยู่หลายคน
จากนั้นประมาณสิบโมงมีคนมาบอกว่าน้องชมพู่หาย
เขาก็ไปช่วยตามหา เขาก็เดินหาอยู่แถวป่ามันสัมปะหลังและสวนยาง
ไม่ได้ไปไกลมากแล้วก็เดินกลับมาที่บ้านของน้องชมพู่
จากนั้นเนี่ยวันถัดมา กรีดยางเสร็จก็ช่วยตามหาน้องชมพู่คือช่วยทุกวัน
แต่ไม่ได้ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเพราะว่าตัวเองปวดเท้าค่ะ
ถามว่าตำรวจเรียกไปสอบปากคำไหม
เขายอมรับว่าตำรวจเรียกไปสอบปากคำแล้วสี่ครั้งนะคะ
แล้วตำรวจก็พาไปเดินจำลองเหตุการณ์
เขาบอกว่าเขาให้ความร่วมมือทุกอย่างเขาไม่ใช่คนร้าย
เขาอยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เพราะกลัวว่าจะตกเป็นแพ้
ทุกวันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปเลยทำงานได้ไม่เต็มที่
เพราะเดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวตำรวจมาตำรวจมาสอบปากคำอยู่แบบนี้บ่อยมาก
พอดีผมก็มาคุยมาตามหาพี่แหละเพราะว่าพอดีเป็นผู้ชาย
ผิวดำ สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ มีหนวดบ้างมีหนวดบ้างอะไรอะไรแบบเนี้ย

ในชีวิตประจำวันเราเป็นยังไงตอนนี้ครับ

ตกลงพี่ ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นนะพี่
เป็น เป็นนะครับ โอเคโอเคโอเค

เราก็พยายามตามความเคลื่อนไหวทางคดีนะ

ในเมื่อผลทางนิติวิทยาศาสตร์

เชื่อเรื่องของศัยศาสตร์เวทมนต์ การพยายามค้นหาคำตอบทางหลักทางพวกนี้ มันก็จะตามมานะครับ วันนี้นะฮะ มีเรื่องที่ เคลื่อนไหวในบ้าน
ของแถวแถวบ้านน้องชมพู่ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องที่ ประหลัด
ประหลาดนะที่เราไปเจอมานะครับอย่างนี้ครับคุณนฤทธิบุญนิ่มนะครับ
ได้ยินชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกเนี่ยพูดถึงเหตุการณ์ประหลาดช่วง
น้องชมพู่หายตัวไปแล้วก็เป็นศพที่บนภูเหล็กไฟเนี่ย
ชาวบ้านคนนี้บอกว่า สิบสองพฤษภาคมเนี่ยมีพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ปฏิบัติ
ธรรมอยู่ในป่าลึก บอกว่าฝันเห็นลิงตัวหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่ตัว
สีขาวปนเหลือง มากับเด็กหญิงตัวน้อย ก่อนที่เด็กคนนั้นจะ
นำกล้วยหนึ่งหวีมามอบให้กับพระ โดยในฝันนะครับพระรูปนี้บอก
มองเห็นว่ากล้วยหวีที่เด็กหญิงมอบให้ มีกล้วยผลหนึ่ง หาย
ไปครึ่งลูกนะพระสงฆ์รูปนี้ก็พยายามมองไปที่กล้วยผลนั้น
ปรากฏว่ากล้วยลูกนั้นมีรอยเขี้ยวเหมือนรอยลิงกัดกินไป
ครึ่งผล เด็กหญิงคนนี้สวมใส่เสื้อกล้ามสีขาวสีหน้าดู
เศร้าหมอง หลังจากถวายกล้วยเสร็จแล้วทั้งลิงและเด็กหญิง
คนนั้นก็เดินหายไปนี่นะฮะ คุณนฤทธิ์บอกว่าชาวบ้านที่
บ้านกอกเขาเล่าให้ฟังชมพู่หายไปสิบเอ็ดพฤษภาคม แต่ว่าสิบ
พฤษภาคมเนี่ยมีพระรูปหนึ่งปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าลึกบอกว่า
ฝันแบบนี้ ชาวบ้านคนนี้บอกว่าตอนที่ได้ยินพระรูปนี้เล่า
ให้ฟังตอนนั้น ยังไม่รู้ข่าวเรื่องน้องชมพู่หายนะฮะก็ยัง
แปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะพระมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังทำไม ลิงตัวหนึ่งรูป
ร่างสูงใหญ่กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะวันต่อมาได้ยินข่าว
น้องชมพู่ซึ่งอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งน้องชมพู่เขาอยู่หมู่สองนะฮะ
หายตัวไปอย่างปริศนายังหาไม่เจอ ก็เลยขึ้นไปบนภูเขาไป
ถามพระอาจารย์รูปนี้อีกครั้งว่าสิ่งที่พระอาจารย์ฝันเนี่ยมัน
เกี่ยวข้องกับเรื่องน้องชมพู่หายตัวหรือเปล่าแล้วเอารูปน้อง
ชมพู่ให้พระดูพระก็บอกว่าใช่เลยเด็กที่เห็นในฝันเนี่ยคือ
น้องชมพู่ นี่นะฮะแต่ว่าพระรูปนี้บอกว่า ให้ลองตีความเอาเอง
มันจะเกี่ยวข้องหรือไม่ ไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้เพราะไม่
ใช่กิจของสงฆ์ ตอนนั้นชาวบ้านก็ตีความกันว่าอาจจะเป็น
นิมิตของพระรูปนี้ที่พยายามบอกว่าน้องชมพู่เนี่ยอาจจะถูก
คนร้ายที่มีวิชาอาคมลักพาตัวไปทำร้ายก็ได้แล้วสุดท้าย
ก็ถึงขั้นเสียชีวิตเนื่องจากในนิมิตของพระรูปนั้น
นะครับเห็นภาพเด็กหญิงเพียงแค่ครึ่งตัวและมีสีหน้าที่
เศร้าหมองนะฮะมีลิงคุมมาแบบนี้ คุณนฤทธิ์เลยบอกว่า พระรูปนี้
อยู่ที่ไหนล่ะชาวบ้านบอกปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าลึกเลยค่ะอ่าก็
เลยขอเดินขึ้นเขาไปหน่อยอยากจะไปหาพระอาจารย์รูปนี้ ซึ่ง
เส้นทางที่จะขึ้นไปนะครับมันก็ไกลจากหมู่บ้านกกอกพอ
สมควรนะครับ คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรากับช่าง
ภาพผู้ช่วยช่างภาพของเราด้วยเนี่ย ต้องเดินเท้าขึ้นเขาไปกว่า
กิโลเมตรนะครับใช้เวลาเดินอยู่เกือบสองชั่วโมง กว่าจะไปถึงจุดที่
พระรูปนี้ปฏิบัติธรรมอยู่ เจอจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับไปถึงเนี่ยพระอาจารย์รูปนี้คือท่านก็ขอแล้วฮะบอกว่าอาตมาขอเลยนะครับ ขอบิณฑบาตเลยว่า อย่าถ่ายรูปท่านอย่าถ่ายภาพท่าน นะ เพราะว่าท่าน
ถือศีลปฏิบัติธรรมอยากอยู่อย่างสงบ แต่ก็เห็นว่าเอาเมื่อผู้
สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีคุณนฤทธิบุญนิ่ม โอ้โหอุตส่าห์ดั้นด้นขึ้น
มาเนี่ยสิบกว่ากิโลเมตรเดินมาสองชั่วโมงเนี่ยมาถึงบนเขามัน
ไกลมาก ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวจะบอกข้อมูลให้บางส่วนก็แล้ว
กันนะฮะพระรูปนี้บอกกับคุณนฤทธิ์ว่าเรื่องที่ชาวบ้านเล่าเนี่ย
อันนี้จริง อัตมาฝันจริงๆ ฝันเมื่อสิบสองพฤษภาคมซึ่งตอนนั้น
ไม่รู้ข่าวเลยว่ามีเด็กหายไปจากหมู่บ้านกกอก เพิ่งจะมา
รู้ตอนที่มีชาวบ้าน ขึ้นมาถวายอาหารแล้วเล่าให้ฟังว่าที่
อัตมาฝันเนี่ยมันตรงกับเหตุการณ์มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหายไปแล้ว
เขาก็เอารูปมาให้ดูก็เอ้าก็ใช่เลยเด็กคนนี้นี่แหละ พระรูป
นี้ บอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถบอกได้จริงแต่
เปรียบให้ฟังว่า คนคนหนึ่งที่พาเด็กไปเปรียบเหมือนลิงรูป
ร่างใหญ่ว่องวัยเฉลียวฉลาด ส่วนกล้วยที่หายไปครึ่งผลมีรอย
ลิงกัดมันหมายถึงความตายเพราะกล้วยก็เปรียบเหมือนชีวิต
ซึ่งลิงตัวนั้นได้กินไปก็เหมือนกับคนคนหนึ่งที่ทำร้าย

ขาวคือจะเริ่ม แปลกกว่าลิงธรรมดา แต่ในในมือของลิงนั้นมันจะมีผลไม้ ถืออยู่ ครับ ครับ
แต่ภาพต่อมาเมื่อเห็น เด็ก เด็กน้อยคนนี้เด็กเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
ร่างกายของของโยมเด็กผู้หญิงคนนั้นเข้ามาครึ่งตัว ก็ใส่เสื้อ สายเดี่ยว
นี่ฮะหลังจากที่เล่าเรื่องราวต่างให้ฟังเสร็จนะครับ
หลวงพ่อก็ได้ทำพิธีสวดมนต์รดน้ำมนต์ให้กับคุณนฤทธิบุญนิ่ม
แล้วก็ทีมข่าวของเราด้วยนะครับ
เพราะท่านได้บอกเป็นปริศนานะครับว่าอยากจะรดน้ำมนต์ให้กับทีมข่าว
ป้องกันพูดผีปีศาจอืมนี่ฮะค่ะท่านบอกอย่างนี้นะฮะอ่า
บอกรถเอาไว้จะได้ป้องกันพูดผีปีศาจ
เอาจริงอย่าเรียกว่ารดน้ำมนต์เลยเรียกว่าอาบน้ำมนต์ดีกว่านะฮะคุณนฤทธิ์บอกนะฮะ
เพราะว่าคุณนฤทธิ์เนี่ยแบบเปียกไปทั้งตัวเลยแล้วน้ำเย็นมากบนเขา
นาริสนี่แบบหนาวตัวสั่นเลยแต่พระท่านไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับ
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นคือถึงขั้นแบบแทบจะเอาน้ำมนต์มาราดมาอาบให้เลยนะ
พูดเป็นปริศนาว่าต้องอาบน้ำมนต์ให้ ทีมข่าวหลังจากได้อาบน้ำมนต์
ก็รู้สึกเหมือนกับเออมันรู้สึกโปร่ง โล่งสบายรู้สึกดีขึ้น
เพราะว่าเรื่องราวน้องชมพู่ที่เราติดตามมาตลอดสามสิบวันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ตั้งแต่วันแรกที่น้องหายตัวไปเนี่ยต้องยอมรับว่า นอกจากการสืบสวนสอบสวนทางคดีของตำรวจเนี่ย
มันก็มีเรื่องราวศัยศาสตร์พูดผีปีศาจพระหมอธรรมหมอดูร่างทรงต่าง
เข้ามาบอกข้อมูลเยอะแยะไปหมด แล้วทุกคนล้วนบอกตรงกันว่าคนร้ายที่จับน้องชมพู่ไปและทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิต
หรือว่าซ่อนหลักฐานไว้เนี่ยเป็นคนมีวิชาอาคมใช่ไหมเนี่ยฮะแต่พระรูปนี้ท่านขอนะครับ
ท่านบอกขอเลยอาตมาขอปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าไม่อยากยุ่งทางโลกเอาเป็นว่าบอกได้เท่านี้ก็แล้วกัน
คือในมุมเรื่องของความเชื่อค่ะที่เราเคยนำเสนอไปตลอด
ว่าก็มีแวะเวียนไปที่บ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่เป็นระยะระยะโอ้โหห้าสิบกว่าคนแล้ว
โทรไปก็มีไปหาถึงบ้านก็มีแต่เมื่อสามวันก่อนไม่มีนะหายไปสามวันวันนี้มาค่ะ เอาเหรอ
วันนี้มาจู่มีร่างทรงคนนึงพร้อมลูกศิษย์อีกสามคนมาที่บ้านของพ่อแม่น้องชมพู่
ร่างทรงคนนี้ชื่อว่าหมอลักษณ์ร่างทรงตาทิพย์มาจากในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนี่แหละ
นี่นะคะคนนี้นะคะเขาบอกว่าที่มาถึงบ้านของพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยนะ
เพราะอยากจะให้จับคนร้ายให้ได้ในวันนี้เท่านั้น วันนี้ดูข่าวมาเป็นเดือน วันนี้เลยเหรอ
ยังจับคนร้ายไม่ได้สักทีวันนี้เลยต้องมา ร่างทรงหมอลักษณ์คนนี้บอกว่า อืม
ถ้าไม่มาวันนี้จะจับคนร้ายไม่ได้อีกแล้วนะพูดแบบนี้เลยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยพาไปเลยพาเดินขึ้นภูเหล็กไฟ
เจ้าตัวบอกกับคุณนฤทธิ์ทีมข่าวของเราว่าให้ช่วยประสานเจ้าหน้าที่อุทยานภูผายน
ให้พาขึ้นไปหน่อย แล้วให้นาริสทีมข่าวของเราขึ้นไปด้วยกันเลย
วันนี้ครบหนึ่งเดือนถ้าไม่ขึ้นไปจับคนร้ายไม่ได้แน่
ถ้าวันนี้ไม่ไปเนี่ยนะคนร้ายลอยนวลแน่
หมอลักษณ์ตาทิพย์บอกว่าขอทำพิธีก่อนในขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์นั้นนะคะหมอลักษณ์ ก็ชี้ให้ดูลักษณะหน้าตาของคนร้าย
และหน้าตาของน้องชมพู่ เขาชี้ให้ดูแบบนี้ นี่เหรอ อ่า
เดี๋ยวดูนะคะรูปแรกนะคะครับในขันน้ำมนต์นะคะนี่ค่ะ

เราก็พยายามจะขีดเป็นลายเส้นให้ มันจะมีสีดำอยู่นิดนึงด้วยนะคะ
ซึ่งสีดำดำเนี้ยหมายถึงคนร้ายที่มีวิชาอาคมมนต์ดำ ครับ
ใกล้กันจะเห็นหน้าของน้องชมพู่ที่มีสีหน้าเศร้าหมอง
นี่ค่ะหมอลักษณ์ก็เลยบอกกับครอบครัวของน้องชมพู่ว่า
เนี่ยคนร้ายเนี่ยซ่อนตัวอยู่บนภูเขานะบอกถึงที่ซ่อนของคนร้ายด้วยนะ

หมอลักษณ์เอาภาพที่เห็นตอนหยดเทียนไปสเก็ตบนกระดาษแบบนี้ค่ะ

นี่นะคะเราก็เลยเอาภาพที่หมอลักษณ์สเก็ต ให้ดูกันชัดแบบนี้นะคะ

ฟังเสียงหมอลักษณ์หน่อยช่วงกำลังทำพิธีนะคะ

ผู้นี้เลี่ยมของ มนต์ดำทั้งหมดนี่มันบังตัวมันไว้ วันนี้ ครับ เหลือเหลืออย่าง
ก็เห็นแล้วเดี๋ยวนี้นะ จับได้

แม่นบ่น้องนี่ แบบนี้หน้าตาแบบนี้น้องนะ น้อยๆเออ แบบนี้ เออใช่
ก็คือนี่นะมัดผมจุกสอง ข้าง ตอน นั้น มัด มัดมัดผมจุกสองข้าง น้องนั่นนี่นะน้องอัน
เห็นแต่ไหลไหลแต่เทิงลงมานี่เห็น เห็นน้องเนี่ยอยู่
อันนี้ก็ตัวบังของเขา
บังกายเขาตัวนี้ อืม อะไรเป็นคนบังครับ ก็คือ บังไม่ให้เห็นตัวอาจารย์

คนร้ายเขาใช้มนต์ดำบังตัวไว้
ทีนี้นะ คนเราไปหาก็ไม่เห็นหรอก
นอกจากได้วิชา คนมีวิชาเหมือนกัน
จึงจะเห็นเขาก็เขียนออกมาอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนี้
นี่นะคะหมอลักษณ์ร่างทรงตาทิพย์บอกว่าตอนนี้คนร้ายอยู่บนถ้ำ
ห่างจากจุดที่เจอศพน้องชมพู่ไม่ไกล
คนร้ายนั่งหลับอยู่ในถ้ำไม่ออกไปไหน ไม่ลงมาจากเขา

หมอลักษณ์ก็เลยบอกว่าพาเขาขึ้นไปหน่อยสิเดี๋ยวจะบอกให้จะชี้ให้
ว่าคนร้ายซ่อนตัวอยู่ตรงไหน ทำพิธีดูตำแหน่งคนร้ายในขันน้ำมนต์ให้ด้วย
นี่นะคะคุณนฤทธิ์ บอกว่า เหมือนกับก็เริ่มมีความหวังนะ
หมอลักษณ์มั่นใจไงทีมข่าวของเราก็มีความหวังเผื่อจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
นี่นะคะก็พาไปเดินไปเลยบนภูเหล็กไฟ
คุณนฤทธิ์เจ้าหน้าที่อุทยานหมอลักษณ์ไปด้วยกันนะคะ
ระหว่างนั้นเนี่ยค่ะร่างทรงโทรศัพท์สอบถามร่างทรงรุ่นพี่

เพื่อความมั่นใจ เหมือนกับแบบมีอาจารย์อีกทีนึงมั้ง
สอบถามรุ่นพี่เพื่อความมั่นใจหมอลักษณ์ทำพิธีแบบนี้ค่ะ
หักไม้นะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยสรรพคุณต่างเนี่ย
ป้องกันมนต์คุณสัยสับไม้ลงอีกท่อนนึง
เปิดทางขึ้นภูเหล็กไฟเดี๋ยวดูพิธีช่วงนี้หน่อยค่ะ
อาจารย์ครับกำลังกำลังขึ้นเขาครับ

ขึ้นไปกัน มองเทียงสังกะสีนี่บ่ครับทางขึ้น

ตรงไปเลยบ่ครับบัดนี้ แม่น

นิดเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ผมเปิดทางนะครับ
มีไม้ท่อนหนึ่งแม่นบ่ครับอยู่เทิง

ก็คือหักไม้ตัวนี้ก็ขึ้นไปเลยเนาะครับ

ที่ตอนนี้ยังนั่งอยู่ในถ้ำอยู่เลยฮะ

เพราะว่ามันมันก็สัมผัสเหมือนกัน
วันที่ผ่านมาคือยังอยู่ในถ้ำ

คือแบบว่าลงกลางคืน
แล้วขึ้นไปแฝงตัวอยู่ตรงนู้น

ย้ำอีกทีวันนี้ต้องได้

อาจารย์วิชาเขาเก่งขนาดไหน

ก็แบบว่าเอาเอาเด็กไปบูชายันนะนะ

วิญญาณเด็กทำให้วิชาเขาแข็งแกร่งขึ้น

นี้เป็นศาสตร์อะไรอะครับอาจารย์

ใช่ค่ะเหมือนกับมีอาจารย์อีกทีนึง

แล้วก็จะมีพิธีหักมงหักไม้
เอาขวานมาสับอะไรแบบนี้

ก็หักไม้ก่อนเอาขวานสับไป

บอกว่าเป็นการเปิดทางเป็นการทำพิธี

อ่า

พอเดินไปอีกสักพักหนึ่ง
สักร้อยเมตรไปเจอกิ่งไม้ท่อนหนึ่ง

หมอลักษณ์คนนี้บอกว่าไม้ท่อนนี้
คือท่อนเดียวกับท่อนแรกที่เอาขวานสับ

มันกระเด็นมานี่เลยเหรอ ร้อยเมตร
นะ โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลย เออหมอลักษณ์บอกว่า คือคนร้ายเนี่ย
มนต์ดำมาขวางกั้นเหมือนกับไม่อยากจะให้ขึ้นไปนี่ค่ะ
ไอ้ท่อนเมื่อกี้เหรอ แป๊บเดียวมันใหญ่ขึ้นเหรอ
ไม่รู้อะ เออแต่แต่หมอลักษณ์คนนี้บอกว่า
คือให้สังเกตจากรอยไม้นะคือมันไม่ใช่รอยไม้หัก
แต่เป็นรอยของขวานที่สับลักษณะเดียวกันกับที่หมอลักษณ์เอาขวานสับ
ก่อนหน้านี้ พอเดินออกไปอีกสักพักนึงหมอลักษณ์บอกว่า
สังเกตเห็นรอยรองเท้าบูธเหมือนเป็นรอยใหม่เลยนะสด
มีคนเดินขึ้นไปผ่านจุดนี้นี่คือรอยเท้านะคะรอยรองเท้าบูธ
หมอลักษณ์ก็เลยบอกให้เจ้าหน้าที่กับคุณนฤทธิ์ทีมข่าวของเรา
บอกว่าไม่ได้แล้วต้องรีบแล้ว ต้องรีบพาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
รอยเท้าเนี้ยรอยเท้าคนร้ายแน่ เจอแล้วเจอรอยเท้าคนร้ายแล้ว
รีบเดินกันหน่อยแต่ระหว่างเดินอย่าคุยนะ เงียบเดี๋ยวคนร้ายได้ยินเสียง
เดี๋ยวคนร้ายจะไหวตัวทัน นี่มันแอบมาดูเหรอ ทิ้งรอยเท้าไว้เหรอ
ตลอดการเดินทางขึ้นเขาอะหมอลักษณ์ก็มีพิธีกรรมตามทางไปเรื่อย
หยิบใบไม้ใบหนึ่ง มองที่ใบไม้แล้วมองตลอดนี่ นฤทธิ์ก็เลยถามว่าดูทำไม ครับ เออดูทำไม
เจ้าตัวบอกว่าใบไม้เนี่ยเป็นแผนที่ แผนที่เส้นทางที่คนร้ายเดินขึ้นเขา
หมอลักษณ์คนเดียวที่ดูออกคนอื่นดูก็ดูเป็นใบไม้แต่หมอลักษณ์ดูมันเห็นเป็นแผนที่
ใช่ครับผมก็ดูเป็นใบไม้ครับ ครับ ใช่ค่ะ ก็ตรงตามที่หมอลักษณ์บอกค่ะ
มีทั้งแผนที่และรูปหน้าด้วยเหรอ อืมอ่าอ่า ครับ ถูกต้องใบไม้ใบเล็กๆอะค่ะ พอเดินไปเรื่อยๆ ทำพิธีต่ออีกค่ะ
ดเทียนลงขันน้ำมนต์บอกว่าพิธีช่วงเวลาตรงนี้คือดูทางของคนร้ายอีกรอบนึง
ครับจะได้เห็นเส้นทางของคนร้ายชัดเจนมากยิ่งขึ้นอืม
วาดหน้าของคนร้ายที่เห็นในขันน้ำมนต์แล้วก็เนี่ยทำพิธี
แล้วก็เดินทางต่อ นี่ค่ะ มีวาดอีก
ก็จะมีกลิ่นทูบ หมอลักษณ์บอกว่าเป็นทูบของคนร้าย
ที่จุดทำพิธีมนต์ดำอำพรางตัว หมอลักษณ์เลยบอกเจ้าหน้าที่และนฤทธิ์ว่า
หลังจากตรงนี้นะหลังจากจุดนี้เงียบนะ
ไปแบบเงียบเงียบอย่าส่งเสียงดังอืม
ตัวนี้ลูกพลนั่งอยู่นี่ นั่งหลบอยู่ตรงหน้าผานี่
แปลว่าเรายังอยู่ในถ้ำหรือว่าอยู่นะ อย่าเสียงดัง แต่ว่าอย่าเสียงดัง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

หน้าแบบนี้เลย
ถ้าเกิดเจอถ้าเจ้าหน้าที่เจอคือยังไงพี่?

นาริสก็เลยถามว่าอ๋อคนร้าย
ศีรษะล้านไม่มีผมใช่ไหม หัวล้านเหรอ

อย่ามาสอนอย่ามาล้อเล่นนะ หมอลักษณ์บอกจริงว่าลืมวาดผม

แต่ว่าระหว่างที่หมอลักษณ์ทำพิธีค่ะครับ

ดำตัวโค้ง

หมอลักษณ์บอกว่าไม่ใช่กิ้งกือธรรมดา
นี่เป็นกิ้งกือที่เป็นพักพวกของคนร้าย
คนร้ายส่งมาแอบฟัง

กิ้งกือตัวนี้ตกโขดหินเลย

นาริสบอกตามหาให้ก็หาไม่เจอ

นี่ขนาดมีเป็นร้อยขา

อ้างว่าคนร้ายซ่อนตัวอยู่ในถ้ำมาสามสิบวันนะ
ในถ้ำนี้แหละ หมอลักษณ์บอกว่าอะ จำลองวิธีซ่อนตัวของคนร้ายนะโดนแน่จับได้
อืมคนร้ายอะนอนนะมองจากด้านนอกอะไม่เห็นหรอกครับ
แต่นอนหลบอยู่ในถ้ำแบบนี้ตรงนี้อ่านี่ค่ะอีกช่องหนึ่งในถ้ำเดียวกัน
ลักษณ์ก็บอกว่าเห็นไหมมันมีร่องรอย มันมีร่องรอยคนนอนอยู่ในถ้ำ
นาริสลองสิให้นาริสลอง ใช่มุดไปเลยลองมุดอ่า ให้นาริสมุดเข้าไปดู
เห็นไหมมีรอยคนนอนนาริสบอกไม่เห็นอะ นาริสบอกไม่ได้ท้าทายนะ
ไปลึกหรือเปล่าไปถึงหรือเปล่าแต่ผมไม่เห็นจริงจริงอืม
แล้วข้างในมันตันใครจะเข้ามานอนแบบนี้ได้นาริสบอก
นาริสบอกไปลึกสุดแล้ว สุดแล้วมันก็ตันเลยอะ
มันแคบอยู่แค่เนี้ยไม่มีรอยคนนอนด้วยอ้าว
หมอลักษณ์ก็เลยบอกว่า อ่าไม่เจอแล้วล่ะคนร้ายอะ อ้าว
คนร้ายรู้ตัวแล้ว ไหวตัวทันก็เราอะเสียงดัง
ก็บอกแล้วว่าอย่าเสียงดัง คนร้ายไม่อยู่แล้ว อืม ลองลองนอนดูอะบังจะไม่เห็นว่าใครเราจะใครมาไม่เห็นเราหรอกอะเดี๋ยวเข้าไป
นอนอย่างนี้เลย นอนหลบแล้วก็หดหดขาเข้า แบบ
แบบแบบเอาเอาขาขึ้นไปอีก แล้วก็มอง

พี่ลองไปมองข้างข้างนี้ดู

มันมองเห็นว่าใครมาแต่คนนอกจะมองไม่เห็นเรา ไม่เขา

ที่ตอนแรกให้มาถ้ำเนี้ยคือคนร้ายอยู่ที่นี่ใช่ไหม ใช่

เท้าเดินอะไรเดิน ที่ฮ้องกันคุยกัน

เขาไปคนละทางเข้ามาเท่นนี่ มันมันไปนี่อืม

อะตรงไหน นี่นี่ตรงนี้นี่นี่รอยหลัง

งั้นไปเรารีบลงดีกว่าไป

ไหวตัวแล้ว อืม

ค่ะคือคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ก่อน
ไม่ได้จะเอาเรื่องคดีที่มันเป็นเรื่องเรื่องสำคัญมาเป็นเรื่องล้อเล่นนะ
มีคนที่พยายามจะมาให้ข้อมูลในลักษณะของความเชื่อมันเยอะจริงไง

คือพอไม่เจอพอไม่เจอคนร้าย
คือทีมข่าวก็แอบมีความหวังว่ามันอาจจะจริงมันอาจจะเจอ

เผื่อจะเจอหลักฐานอะไรบ้างมันก็มีความหมายไง

หมอลักษณ์บอกว่าคลาดกับคนร้ายแป๊บเดียว
แต่ยืนยันว่ามาช่วยตามหาคนร้ายจริง
มาตามคำบอกของหมอทรงอีกท่านหนึ่งที่เขาอยู่บ้าน
แล้วเขาก็มีความสามารถมองเห็นสิ่งต่าง
แล้วหมอลักษณ์เองก็มาช่วยอีกแรงนึง
เห็นสิ่งต่างผ่านขันน้ำมนต์

แต่พอมันไม่เจอคนร้ายก็ผิดหวังเหมือนกัน
แล้วนี่อะไรฮะเนี่ย หลังจากทำพิธีเสร็จเนี่ยฮะ

ดูคล้ายไหมฮะ ดูดูดูเหมือนไหม จ้ะ

ตัวนี้เลขเจ็ดเพราะว่ามาอย่างนี้

อาจารย์ อืมปกติเขาคือให้สังเกตเอาเองใช่ไหมครับ แล้วพวกเราสังเกต จ้ะ แต่เขาไม่บอกอาจารย์นะไม่บอก จ้ะบางบาง อืมให้ตีความตัวเอง
คนก็ถูกเพราะว่าเขาดูเป็น อ่า เอาเป็นว่าคนนี้เขาไม่เจอนะ

แต่เขาบอกว่าเขาก็มาด้วยความปรารถนาดีนั่นแหละ
หวังดีว่าอยากจะให้ข้อมูลอะอืม
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับพระ
ที่ก็เคยช่วยทำพิธีค้นหาน้องชมพู่ตั้งแต่แรกนะ
พระรูปนี้ที่คุณกิติศักดิ์ไปคุยด้วย
ท่านก็ไม่ขอเปิดเผยตัวตนก็แล้วกัน
นะครับเกรงว่าเดี๋ยวจะหาว่ามาทำในกิจที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์นะครับ

นะครับเพราะว่าผ่านมาสามสิบวันแล้วยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
พระรูปนี้บอกกับคุณกิติศักดิ์ว่าเมื่อคืนนี้นะ
ตอนที่จำวัดเนี่ย ได้ฝันนะฮะ ได้นิมิต
ว่าได้ปั่นจักรยานแล้วในมือทั้งสองข้าง
ได้อุ้มไก่ตัวเมียเอาไว้นี่ฮะ พร้อมกับจับแฮนด์รถจักรยานไปด้วย
แล้วมีผู้ชายนั่งซ้อนท้าย พอปั่นไปได้สักพักหนึ่งนะฮะ
ไปเจอแม่ไก่นอนฟักไข่อยู่ในรังแล้วก็มีลูกเจี๊ยบนอนอยู่ข้าง
มันจะหมายถึงว่ายังไงนี่ฮะเมื่อคืนนี้พระรูปนี้
นิมิตว่าขี่จักรยานมีชายคนหนึ่งซ้อนท้าย
สองมือของพระ จับแฮนด์จักรยานอยู่นะครับแล้วก็มีไก่ตัวเมียสองตัวเนี่ย
อุ้มไปด้วยขนาดข้างไปด้วย ขี่จักรยานไปไปเจอแม่ไก่นอนอยู่ในรัง
มีลูกไก่หนึ่งตัวอยู่ข้างข้างพระบอกว่านี่เป็นนิมิตที่สื่อของคนร้ายนะครับ
ว่าคนร้ายมีสองคนเป็นผู้ชายกับผู้หญิง อ่า แต่ว่าที่เหลือเนี่ย
พระบอกว่าไม่สามารถบอกได้มากกว่านี้แล้วแต่มีชายอีกคนนึงที่เก่งเรื่องมนต์ดำ
ช่วยเหลือคนร้ายสองคนนี้ด้วย นอกจากนี้พระรูปนี้บอกกับเราว่า
นิมิตถึงคนร้ายว่าตอนนี้ยังอยู่ในหมู่บ้านนะฮะ
ยังอยู่ในพื้นที่แล้วคนร้ายคนนี้ติดตามดูข่าวสารทุกวันด้วย
จนรู้ความเคลื่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนเรื่องเส้นผมที่ไปเจอสี่จุด
ใกล้ศพน้องชมพู่นะครับซึ่งชุดพิสูจน์หลักฐานเก็บไปแล้วนะครับ
ตั้งแต่ตอนแรกที่เจอศพนะครับ พระท่านบอกว่าเกิดจากการทำพิธีของคนร้ายนะ
เพื่อบดบังศพทำให้ตอนแรกแรกวันแรกแรกเนี่ยที่หายตัวไปเนี่ย
หาศพไม่เจออืมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับพระรูปนี้ท่านบอกว่าท่านก็กังวลว่า
การจับคนร้ายมันจะเป็นไปได้ยากเพราะหลักฐานมันน้อยมาก
แล้วคนร้ายก็เล่นมนต์ดำนะมีคาถาอาคมติดตามข่าวสาร
รู้ความเคลื่อนไหวทุกอย่างหากอยากเจอหลักฐานที่อยู่ในตัวน้องชมพู่
ต้องไปทำพิธีเปิดเนธที่ศพน้องชมพู่ด้วยการบริกรรมคาถาไล่มนต์ที่ศีรษะ
แขนที่หน้าอกที่ท้องที่หัวเข่าแล้วก็ปลายเท้า
เพื่อจะได้คลายคาถาที่คนร้ายทำไว้หลังจากนั้นจะเจอหลักฐานในตัวน้องชมพู่
แต่มันก็ทำไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้มีพิธีชาปนกิจศพน้องชมพู่ไปเรียบร้อยแล้ว
น้องชมพู่มาหาบ้าง ไม่ทำหรอกว่าวิจารณ์เยอะ
แล้วมัน ไปแล้วมันเลยไปไกลแล้วมันเลยยากครับ ฝันแบบนี้มันหมายความว่าไงในความคิดของพระอาจารย์ครับ นิมิตอะ ลอง อย่าพูด ไม่ไม่พูดดีกว่า
พูดกับผมหน่อยครั้งแรกที่ว่าไม่ต้องการทำให้ตายอะทำ เพราะอะไรครับทะเลาะกันมันก็ใช่มันทะเลาะกันละเกี่ยวกับทะเลาะอะไรแหละทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่องนั้นเรื่องนี้นะหลายอย่าง

เราก็เลยสรุปนะคะเรื่องทางความเชื่อที่แต่ละคนที่มาให้ข้อมูลนะคะ
ทุกคนก็บอกว่ามาด้วยความหวังดีอยากจะให้จับคนร้ายให้ได้
มีร่างทรงหมอผีมีพระมาไม่เว้นแต่ละวันนะคะ
ตั้งแต่วันที่น้องชมพู่หายไปจนวันพบศพจนถึงวันนี้ก็ยังมี
ขอเริ่มจากร่างทรงยายอมเป็นชาวบ้านกกอกค่ะ
ก็เข้าทรงเห็นคนร้ายสองคนพาตัวน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ทำร้ายน้องแล้วเอาเสื้อผ้าไปซ่อนค่ะ
โอ้ยชมพูน่ะไก่ แต่ว่าเขาชบคืนมานะไก่เห่ามัน
เขาเอาไปพูดลุบลงไปพูด เอออยู่ไกล อ๋อไปอยู่ไกลกว่านั้น
มาค่ะพระอาจารย์ลายใช้วิชาตาทิพย์เห็นคนร้ายเป็นผู้ชาย
ผิวดำแดงเอาเสื้อของน้องชมพู่ซ่อนไว้บนแหล่งน้ำ
บนภูเขาใส่ถุงมัดปากถุงใช้หินถ่วงเอาไว้
อาดูอาชาดูดูน้องชมพู่น้องชมพู่อาดูหัดดูดูหัดดูดู
หัดดูน้องชมพู่หัดดูเสื้อเข้าไปด้วยใช่ไหมใช่ใช่ใช่
เขาน่าจะไปด้วยเสื้อเขาไม่ทิ้งไว้เพราะตัวเสื้อนะตรงเสื้อมันจะมีหลักฐานเยอะ เสื้อจะมีหลักฐานเยอะนะ ครับ
มาค่ะชาวบ้านกกอกเรียกว่าหมอธรรมตาทิพย์
กระแสยานเห็นว่าคนร้ายมีสองคนเป็นคนที่มีวิชาอาคม
เล่นคุณสัยมนต์ดำใช้วิชาสับเปลี่ยนที่ซ่อนหลักฐานไปมา
หมอธรรมแนะนำให้พ่อแม่ของน้องชมพู่บนบานสารหลักบ้าน
ให้ช่วยตามหาซึ่งพ่อแม่ก็ทำตามนะคะก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้
ส่วนพระอาจารย์ปลายชาวบ้านเริ่มสายศรัทธาเคยนิมนต์ท่านมาช่วยทำพิธี
ชมพู่หายตัวไปหนึ่งวันตอนนั้นท่านบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ต้องตามหา
แต่รอไม่นานเดี๋ยวจะมีคนที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ไปเจอแล้วมาบอกเองหลังจากนั้นสองวันก็มีคนขึ้นไปหาของป่า
แล้วเจอรองเท้าของน้องชมพู่แล้วลงมาบอกชาวบ้าน
จนพบศพน้องชมพู่จริงจริง ยังไม่หมดนะคะ
มีหมอธรรมเจ้ยค่ะจากจังหวัดกาลสินนะคะ
มาทำพิธีเปิดโลกธาตุที่สารหลักบ้านเพื่อให้พระภูมิเจ้าที่
เปิดทางให้เจอหลักฐานซึ่งก็คือเสื้อของน้องชมพู่
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะคะเสื้อของน้องชมพู่
เจ้ยบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายอายุสี่สิบถึงห้าสิบปี
หล่อทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เอาเสื้อน้องไปซ่อนไว้ในขอนไม้
ห่างจากจุดพบศพหนึ่งกิโลจุดสังเกตก็คือมีทานน้ำสองสายบรรจบกัน
แรงจูงใจในการก่อเหตุคือคนร้ายต้องการเลือดไปบูชา
บนภูเขาไปบูชายันอะไรแบบเนี้ยแลกกับของขลังอืม
คนร้ายไม่ได้ทำร้ายร่างกายน้องชมพู่เลยแต่เหมือนกับพลาดจนน้องชมพู่เสียชีวิต
หมอนัทค่ะจำได้ไหมคะเมื่อไม่นานร่างทรงพระราหู
ถอดจิตบอกว่าสื่อสารกับวิญญาณได้มาจากกรุงเทพเลย
ไปถึงบ้านน้องชมพู่แล้วก็ขึ้นภูเหล็กไฟ
ไปหาเสื้อน้องชมพู่ตามนิมิตรแต่ก็ไม่เจอหมอนัทบอกว่า
คนร้ายเผาเสื้อน้องชมพู่ไปแล้วไม่ต้องหาหรอกหายังไงก็ไม่เจอครับ
บอกว่าคนร้ายตัวจริงมีหนึ่งคนเป็นผู้ชายผิวเข้ม
สนิทกับครอบครัวของน้องชมพู่เป็นอย่างดีส่วนอีกสองคน
เป็นคนที่ร่วมรู้เห็นเป็นใจในการฆ่าน้องชมพู่
ฆ่าน้องชมพู่เพราะว่าอยากจะได้บางส่วนในร่างกายของน้อง
ประกอบพิธีทางศัยศาสตร์เลือกน้องชมพู่เพราะว่ายังบริสุทธิ์
และมีคุณลักษณะพิเศษบางอย่างในร่างกายที่เหมาะสำหรับทำพิธีคุณสัย
พระเดือนชัยเจ้าอาวาสวัดถ้ำจานครูภูหินต่างอำเภอหนองสูง
จังหวัดมุกดาหารก็มาที่ภูเหล็กไฟนะคะครับ
ให้ข้อมูลที่ก็คล้ายกับหมอนัทนะบอกว่าคนร้ายเผาทำลาย
เสื้อน้องชมพู่ไปแล้วแล้วก็เป็นคนใกล้ชิดกับครอบครัวของน้องชมพู่ด้วย
ริยตาใส่สระโออริยตาก็ว่าโกกอไก่ใส่สระโอแล้วเอางองูใส่แล้วจะว่ายังไงโกงกันโกงกิน
ถึงทะเลาะกันถึงฆ่ากันแจงกัน อริยตะสุปไตยฆ่าผู้ใหญ่ไม่ได้
ฆ่าเด็กมันซะอาตมาวันนั้นอาตมากำลังสวดตุ้งเต่งตุ้งเต่งตุ้งเต่ง
ต้องเต่งกริยะเต่งสุปตังก็นั่งไปว่าอริยธรรมในธรรมอาตมาก็ถามว่า
ปริยันตาสุมาเต เสียอยู่ไหนหลานชมพู่
นี่นะคะก็มีพ่อปู่ฤษีมณีโชธศิวเทพค่ะจากอาสมในจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มาร่ายคาถาเปิดธาตุทั้งสี่ให้เปิดทางจับคนร้ายให้ได้
ฤษีมณีโชธบอกว่าจุดประสงค์ของคนร้ายคือต้องการจะนำชีวิตของเด็กไปสังเวยบูชายัน
เอาวิญญาณไปทำคุณสัยแต่คนร้ายไม่ได้เผาเสื้อคนร้ายเก็บเสื้อน้องชมพู่ไว้ที่ตัวเองค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อห้ามิถุนายนนะครับมีชาวอำเภอดงหลวงอ้างว่าเป็นร่างทรงปู่เทวดานะครับ
บอกว่าดวงวิญญาณน้องชมพู่อยู่ในร่างของเธอนะอยู่ในร่างเธอมาตลอด
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นเมื่อห้ามิถุนายนนะครับ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเป็นร่างทรงปู่เทวดา
แล้วก็บอกว่าดวงวิญญาณน้องชมพู่อยู่ในร่างของเธอ
มาอ้างนู่นอ้างนี่แต่ว่าคุณแม่น้องชมพู่ไม่เชื่อนะฮะ
แล้วก็คุณแม่น้องชมพู่ก็พูดย้ำเตือนตลอด
ใครที่มาด้วยความปรารถนาดีก็ขอบคุณ
แต่มาแล้วบอกว่าลูกสาวยังลำบากแบบนู้น

ใช่มันบรรทอนจิตใจคนในครอบครัวนะคะ
ก็ทุกคนก็รอคดีนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
สามสิบวันแล้วพรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะฮะ